ที่ครอบครัวของป้าแจงจากจังหวัดชนบุรีนะครับ
จะต้องร่วมแรงร่วมใจกันตอบโจทย์สี่ข้อ

จะสามารถคว้าไปตั้งตัวได้หรือไม่ในวันนี้นะครับ
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญป้าแจงมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

เรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับความถนัดความรัก
ความสามัคคีของคนในครอบครัว
เราเลยนำมาตั้งเป็นโจทย์คำถามในวันนี้มีทั้งหมดห้าเรื่อง

ถ้าพร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งข้าวโพดปิ้ง
เรื่องที่สองวัดทุ่งคา
เรื่องที่สามภาษาไทยป ห้า
เรื่องที่สี่มิตรชัยบัญชา
เรื่องที่ห้าบ้านลุงตั้มป้าแจง

เรื่องข้าวโพดปิ้งจ้ะ

เรื่องข้าวโพดปิ้งครับ
ทำไมอะครับเคยขายข้าวโพดปิ้งมาก่อนเหรอครับ

บ้านที่ห้วยใหญ่เขามี
ให้ไปขายของของชุมชน
เขาให้เลือกของที่แบบว่าเกี่ยวกับพวกโบราณอะ

มันก็จะไม่เหมือนกับทั่วไปอะสิ
แต่นี่ของป้าแจงเนี่ยข้าวโพดปิ้งโดดเด่น

ก็ป้าไม่ใช่คนพื้นที่
เขาเอาแต่คนพื้นที่ป้าสวมรอย
ก็สรุปว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะคุณตำรวจ ที่บอก

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

มีถ้วยให้โหลหนึ่งนะครับ

ก็เดี๋ยวให้เอาใส่ถ้วยแล้วก็ลาดกะทิ

ฝานฝานอย่างเดียวเลยนะครับ

พอลาดกะทิเสร็จแล้วก็มาตั้งเรียงไว้นะลูก

โจทย์และกติกาสำหรับข้อนี้นะครับ
ฝานข้าวโพดปิ้งใส่ถ้วยและลาดกะทิ
จำนวนสิบสองถ้วยภายในเวลาสามนาทีครับ

ป้าแจงขายข้าวโพดปิ้งมาหกเดือน
สูตรเด็ดของป้าก็คือป้ามีน้ำกะทิลาด
ในข้าวโพดที่สุกใหม่มันจะหอมจ้ะ
พอได้ยินโจทย์ข้อนี้ป้ารู้สึกมั่นใจเลย
เพราะป้าขายอยู่ป้าทำอยู่

เริ่มครับ เอานี่ใส่กะทิใช่ไหมลูกเอาอันไหนตัก

อันนี้ไข่กะทิขึ้นมาลูกค่ะ

โหน่ากินมากอะ
อีกสองถ้วยลูก
อีกสองถ้วยเท่านั้นลูก
สิบสองถ้วยเรียบร้อยนะครับ
ถ้าไม่เกินสามนาทีนั่นหมายถึงว่าภารกิจนี้สำเร็จนะครับป้า

ขอบคุณน้องบัวผู้ช่วยมากครับ

แต่ป้าแจงยังไม่หมดหน้าที่แต่เพียงเท่านี้

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วถ้าป้าเภยจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าเภยครับ

บ้านลุงตั้มและป้าแจง

รู้กันแหละว่าใครชอบอะไรเรื่องไหนนะครับ

ขอเชิญป้าเภยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เภยทำไมป้าชอบพ่อมิตรชัยบัญชาจ้ะ

ชอบมิตรชัยบัญชาแสดงภาพยนตร์เรื่องอะไร?

คือชอบเรื่องนกน้อยอะ

อยากเป็นเพชรลาเองเลยไหมตอนนั้นน่ะ

โอ้โหลำบากขนาดนั้นใครจะอยาก

นางเอกแบบรันทศมากนกน้อย

นางเอกของมิตรชัยบัญชาที่แสดงคู่ด้วยกันเนี่ย
นอกจากเพชรชลาแล้วเนี่ยป้ายังพอจำได้อีกไหมว่ามีใครบ้าง มันมีภาวนามีพิสมัย แล้วก็มีรัตนาพร ที่จำได้นะ เพชรชลา ครับ ครับ ป้าจ๋าสมาธิดีๆนะ เพราะคำถามเกี่ยว
กับมิตรชัยบัญชาของเรื่องนี้คือ ภาพยนตร์เรื่องใดที่มิตรชัยบัญชา
ไม่ได้แสดงคู่กับเพชรชลาชาวราช
ตัวเลือกที่หนึ่งจำเลยรัก
ตัวเลือกที่สองสวรรค์เบี่ยง
ตัวเลือกที่สามใจเพชร
ตัวเลือกที่สี่หัวใจเถื่อน
ป้าชอบดูหนังมิชัยมาชามาตั้งนานแล้ว
ตั้งแต่สมัยราคาแค่ ห้าบาท
พอได้ยินโจทย์ข้อนี้ก็
ป้ารู้สึกว่าพอจะตอบได้บ้าง
ตอบเลยนะ ตอบอันไหนครับ จ้ะ
ขอตอบข้อที่สองสวรรค์เบี่ยง
ตัวเลือกที่สองสวรรค์เบี่ยงครับ
ขอให้โชคดีนะครับป้าเพย ค่ะขอบคุณค่ะ

ป้าจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องบัวแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องบัวครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนะครับป้าลำเภย
ก็คือเรื่องวัดทุ่งคาภาษาไทยป๕
บ้านลุงตั้มป้าแจงครับ ภาษาไทยป ห้า
ภาษาไทยปห้า ขอเชิญน้องบัวมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ชอบเรียนวิชาอะไรมากที่สุดลูก

อะ เออ

หนังสือภาษาไทยเล่มนี้ที่ครูสอนนะลูก

ยังค่ะ ถึงชีวิตมีค่าแล้วค่ะ

ครอบครัวพอเพียงเกี่ยวกับอะไรลูก

ใช่เกี่ยวกับพ่อขับรถพาเมฆและฝน

นี่แหละลูกคำถามเกี่ยวกับการเรียนของหนู
แล้วมาจากแบบเรียนที่หนูเรียนไปแล้วนี่แหละ

เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
บ้านป้านิตอยู่จังหวัดใด
ตัวเลือกที่หนึ่งสละบุรี
ตัวเลือกที่สองนครราชศรีมา
ตัวเลือกที่สามลบบุรี
ตัวเลือกที่สี่พระนครศรีอยุธยา
หนูชอบเรียนวิชาภาษาไทยมาตั้งแต่ปหนึ่งแล้วค่ะ

ข้อสองค่ะ นครราชสีมา
ตัวเลือกที่สองนครราชศรีมาครับ

ตอนนี้เหลือสมาชิกในบ้านอีกคนเดียวนั่นก็คือ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้กับลุงมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันสองเรื่องคิดดีนะลูก
วัดทุ่งคากับบ้านลุงตั้มกับป้าแจง

เรื่องนี้นะ ทำไมมั่นใจเรื่องนี้ ค่ะ
เพราะลุงตั้มเป็นเจ้าของบ้านค่ะ

เชิญลุงตั้มมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
เห็นบอกว่าที่บ้านของลุงเนี่ยมีห้องพระด้วยเหรอฮะ

ลุงเหรอสาธุนะลุงอนุโมทนาบุญนะ
แล้วที่เห็นนะทีมงานไปเห็นรูปรูปนี้

จะมีข้อความเป็นคำอวยพรอันเป็นสิริมงคล

ให้นึกให้ดีนะครับเพราะว่า
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อความใดไม่ได้ปรากฏอยู่ในรูปนี้
ตัวเลือกที่หนึ่งโรคภัยไข้เจ็บไม่มาเบียดเบียน
ตัวเลือกที่สองแคล้วคลาดปลอดภัย
ตัวเลือกที่สามเงินทองไหลมา
ตัวเลือกที่สี่ค้าขายดีมีกำไร
รูปภาพลุงก็เอาไว้บนหิ้งพระ
ข้อความที่อยู่ในหิ้งนั้นแบบว่า
ไม่ค่อยได้อ่านสมัยจะ สวดมนต์อย่างเดียว

ตัวเลือกที่สามเงินทองไหลมาครับ

จะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปได้หรือไม่นะครับในวันนี้

เหลืออีกเพียงหนึ่งข้อเท่านั้นถ้าข้อนี้ไม่พลาดนั่น
หมายถึงว่าได้รับเงินหนึ่งล้านบาทกลับไปบ้านนะครับ
ซึ่งเป็นคำตอบที่

ป้าแจงจะได้โบนัสเท่าไร
หมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง